เจอดาวสุพัสรามหาคามินที่ไหน

ตะลุยที่วิสาหกิจชุมชนบ้านกรดอำเภอบางปะกง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เฮ้ยไม่ใช่มั้งบางปะกงมันอยู่ฉะเชิงเทรานู่น
อ๋อบางปะอิน

เพราะจะมาถามคนในชุมชน

ฮะ อ่า ก็คือที่นี่มี วิสาหกิจชุมชน

ชุมชนก็อยู่แถวแถวนี้ค่ะ

ดาวอะ ไม่รู้อะพี่โจไปนี่เขางอนไปแล้วมั้ง เขาไม่รัก เขาไม่รัก เขามีอะไรไปง้อเขาไหม อ๋อเดี๋ยวพี่
คุณดาวสวัสดีค่ะพี่เอาดอกไม้มาง้อน้องดาวแล้วค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะของดี สรุปพี่จินตนา ใช่ค่ะ
คุยกับหนูแล้วใช่ไหม เดินไปตั้งไกลเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยมองเหมือนจริง นี่ไม่ใช่ดอกไม้จริงๆไงคะ ใช่ค่ะ อุ้ยดอกไม้สวย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นดอกไม้
จากต้นสโหน่หางไก่ของตำบลบ้านกรด
ก็คือมีการส่งออกได้แล้ว
แสดงว่าวันนี้หนูจะได้เรียนรู้
วิธีการทำดอกไม้สวยที่เหมือนจริงมาก

ค่ะ โอเคค่ะอันอันนี้หนูขอจับหน่อย
ขอบคุณนะคะที่เอามาง้อและสวยมากเลย
จินตนานี่ตั้งใจมาเรียนรู้เลยนะ
วันนี้และยิ่งเห็นดอกสวยแบบนี้

อันนี้ก็คือต้นสโหน่หางไก่

ดอกไม้สวยเนี่ยมาจากแท่งกระบอกแท่งนี้
ใช่ค่ะมาจากกระบอกแท่งนี้เลย
เอามายังไงคะเนี่ยแล้วต้องผ่านขั้นตอนอะไร

ซื้อมาทีนึงก็จำนวนมากอยู่
แล้วก็เอามาตากที่บ้านกดนี้ก็ประมาณห้าวัน
แล้วข้างในเขามีคุณสมบัติยังไงคะ
ข้างในเนี่ยพอเราฟั่นเสร็จแล้ว

พี่ก็ต้องปั้นสโหน่ให้ยาวเจ็ดเซน
หนูอยากลองอันนี้ลองลองได้ไหมคะ ได้ค่ะ

ใช่ค่ะเก้าเซน แล้วก็หักเลยหนูเห็นเมื่อกี้

ก็เราก็จะไปดูวิธีการปอกเปลือก

เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปอกเปลือกกันเลยค่ะ

พี่ติ๋ม ชื่อจริงก็คือชื่อบังออน อ๋อพี่ติ๋มสวัสดีค่ะ เอาพี่ติ๋มทำไวขนาดนี้ก็ต้องชมหน่อยละค่ะ

ปอกเปลือกแล้วความบางความหนาเนี่ยต้องต้องยังไงบ้างคะ

คือมีดมันบาดแล้วมันจะคมมาก

อะอะอะเร็ว

เอาปอกเป็นมะม่วงแล้วกันนะคะอย่างนั้นอะ
ให้ดูด้านนี้คือความยับเยิน

ต้องเนียนๆแบบนี้ถึงจะเอาไปทำดอกไม้ต่อได้

อย่างนี้น่าจะทิ้งนะคะ

มันไม่ได้ค่ะ อันเนี้ยโอเคค่ะ อ๋อ เอ๊

ทิ้งหรือว่าเอาไปทำอะไรได้คะ?

เหรองั้นแสดงว่าของหนูที่ที่ตัดเหลือ

เขาได้ได้สวยๆเนียนๆแบบนี้แล้วไปทำอะไรต่อ

ค่ะ ไม่น่าช่วยอะไรได้แล้วล่ะค่ะ
พอทำเป็นแผ่นแบบนี้แล้วไปขั้นตอนไหนต่อ
ขั้นตอนคือการไปทำขีดแล้วก็ไปย้อมค่ะ
งั้นหนูข้ามดีกว่าแบบนี้หนูไม่น่าทำได้

เดี๋ยวหนูปล่อยให้พี่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ

มาต้องไปหาที่ย้อม

ไปกันเลยค่ะ อ่าค่ะ

อ๋อหนู ให้หนูไปด้วยนะ ใช่ใช่ค่ะ ช่วยถือของด้วยนะ ค่ะ ไป

นั่งเลยค่ะ

คือสีนอกอะจะเนียนกิ

เหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะ
นะคะ ก็จะตัดแบบนี้ ให้เหมือนเกือบจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะ นะเดี๋ยวหนูลองหนูลองหน่อยเห็น
เห็นพี่อู๋ตัดช่วงนี้มีเทคนิคอะไรครับพี่อู๋

เก็บหน้าไว้ปาดเหงื่อดีกว่านะคะ
เอาคุณผู้ชมได้กลีบแล้วขั้นตอนต่อไปยังไงคะพี่อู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

พอตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปไหนคะ?

แล้วก็พี่ก็จะไปจับดอกเดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันค่ะ
ช่วยพี่ถือไปเนาะ ได้ค่ะ วู้คุณผู้ชมคะ
การมาบุกมาตะลุยที่ชุมชนแห่งนี้

คุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วหลายขั้นตอนค่ะ
ควันปอกและนี่ชุบสีตากแห้งเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็ได้เวลาแสดงฝีมือ
ในการประดิษฐ์ของดิฉันแล้วค่ะ

ชุมชนต้องแชร์

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ